ต้องบอกว่าสาวแท้อาจจะต้องหลบไปเลย
เพราะว่าความสวยของพวกเธอเนี่ยกลบรัศมีพวกเราจริงนะคะ
จะบอกว่าสวยทุกคนแต่ก็มีกระแสดราม่าเหมือนกัน
บอกว่าโอ้โหในเวทีนี่นะตอนตัดสินออกมา
เขาบอกว่าที่สองเนี่ยสวยกว่าที่หนึ่งแล้วก็เลยเกิดประเด็นดราม่าระหว่างที่หนึ่งที่สองที่สามอะไรอย่างเงี้ยวุ่นวายกันไปหมดจะจริงหรือเปล่าติดตามข่าวนี้กันเลยค่ะ คือมันยังไงอะ
ฉันได้ยินเสียงกระแสเชียร์โยชิบนโซเชียลเนี่ยเยอะ ใช่ค่ะด้วยความที่ว่าปีนี้เอาจริงๆนะ

คุณดูจากซ้ายขวาไปหมดเลยสวยทั้งสามคนเลยนะฮะ
นำทีมมาเลยนะคะรองอันดับหนึ่งน้องร็อกขวัญระดา
แล้วก็รองอันดับสองค่ะน้องตัวเล็กพิมพิสา
เดินสายขอบคุณสื่อมวลชนนะคะ
อันนั้นผู้สื่อข่าวของเราไม่เกี่ยวนะคะ
อ่าแล้วก็ถือโอกาสนี้เคลียร์ประเด็นดราม่ากันเลยนะ
หลังจากชาวเน็ตมีบางกลุ่มเนาะวิพากษ์วิจารณ์ว่าน้องโยชิเนี่ย
คนที่ได้ที่หนึ่งไม่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้
เพราะว่าอะไรบางคนเขาวิพากษ์วิจารณ์ว่าน้องร็อกคนที่ได้ที่สองเนี่ย
สวยกว่าตั้งเยอะสง่ากว่าด้วยทำไมไม่ได้ที่หนึ่งนะคะ
หลายคนก็เลยเอ๊ะแล้วอย่างนี้น้องเขาทำงานร่วมกันจะเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่า
แต่งานนี้บอกเลยค่ะว่าใครที่เมาส์เขาแรงต้องเงิบไปตามกัน
เขาบอกเลยว่าหลังเวทีเนี่ยนางงามเขาเลิฟกันดีค่ะ
ต่างฝ่ายก็ยังให้กำลังใจซึ่งกันและกันด้วยล่ะค่ะ
ก็เริ่มชินค่ะแล้วก็เริ่มปรับตัวได้
เพราะว่าจากวันแรกค่ะที่ได้รับตำแหน่งนี้
ยอมรับว่าเครียดมากแล้วก็เหมือนแบบ
เหมือนจิตใจเนี่ยก็เหมือนแบบดาวน์ลงอะค่ะ
รู้สึกไม่ดีแล้วก็เหมือนแบบว่ากินข้าวไม่ค่อยได้เท่าไหร่ค่ะ
จากวันนั้นมาถึงวันนี้ก็รู้สึกปรับตัวได้เลยค่ะ
ที่ให้กำลังใจเราแล้วก็จากคนรอบข้างก็ให้กำลังใจเรา
เราก็รู้สึกว่ารู้สึกดีขึ้นค่ะแล้วเราก็รู้สึกแบบแฮปปี้ขึ้นค่ะ
ทุกคนทำได้ดีมากค่ะแล้วก็ในส่วนตัวของโยเนี่ยก็ทำอย่างเต็มที่แล้วค่ะ
จากเด็กที่แบบว่าไม่มีอะไรเลยในการเป็นนางงาม
พอมาถึงจุดนี้ในรอบพีริมหรือในเรลิตี้เนี่ย
ทุกคนเห็นถึงการพัฒนาว่าเราแบบทำได้ดีมากขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็พอมาวันจริงเนี่ยโยก็พยายามทำทุกทางทุกวิถีทางที่จะทำให้แบบว่าเราผิดพลาดได้น้อยที่สุดค่ะ
แล้วก็รู้สึกภูมิใจที่เราสามารถทำได้ในคืนวันนั้นค่ะ
คือเราคิดว่าสามคนสุดท้ายคือมันเราเข้ามาแล้วเรารู้สึกดีใจมาก
อีกอย่างหนึ่งคือล็อกก็ประกวดปีแรกด้วยล็อกได้ถึงขนาดนี้
แล้วก็รู้สึกดีใจมากค่ะ
น้องโยชิคนกลางน้องร็อกคือชุดสีขาวนะคะแล้วก็
น้องตัวเล็กคือชุดสีม่วงเหลือบดำนิดนึง
หลายคนมองแล้วความสวยความงามแบบนี้ถ้าคุณผู้ชมเป็นกรรมการจะเลือกยังไงล่ะ
ลำบากใจมาก ลำบากใจจริงๆเพราะว่า
ทุกคนแล้วก็ความรู้ความสามารถของน้องเนี่ยแต่ละคนก็ไม่ธรรมดาเลย
อย่างน้องโยชิเนี่ยหลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากัน
เพราะว่าน้องเองเนี่ยเคยมีผลงานทางการแสดงมาแล้ว

รวมไปถึงโฆษณากระจุกกระจิกอีกเยอะแยะเลย
ส่วนน้องร็อกเนี่ยเวทีแรกอายุสิบเก้าปีนะคุณ
เพราะฉะนั้นใครที่เมาส์ไปเนี่ยหลังบ้านเขารักกันมากขึ้นด้วย
เพราะว่าโยชิเนี่ยเป็นเด็กของพี่ชาติ
พี่ชาติเนี่ยคือเมคอัพชื่อดังในบ้านเราเลยก็ว่าได้นะคะ
ซึ่งพี่ชาติเองเนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์ภาพของน้องโยชิ
พร้อมกับข้อความใต้ภาพเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเขาส่ง
มันก็มีทั้งปีที่ได้และปีที่ผิดหวัง

อีกหลายคนที่เขาผิดหวังมันก็มีเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นอย่ามองว่าเป็นการล็อกกันเลย

ใช่ส่งมาตลอดมันก็ได้แค่ไม่กี่คนเอง
ยังไงตอนนี้น้องโยชิได้แล้ว ประกวดนางงามก็เหมือนแข่งขันกีฬานะคุณ
มีแพ้มีชนะแล้วก็ต้องรู้อภัยกันด้วยนะ
ถูกต้องนี่ก็ผ่านมาหลายเวทีแล้วนะ
วงการบันเทิงคงจะได้ต้อนรับเหล่าน้องแบบนี้อีกเยอะเลยนะ